คุณผู้ชมตอนนี้คุณชิสาพร้อมแล้ว
มีเรื่องราวรักโลกกู้โลกอะไรมาฝากเราไปติดตามกันเลยในช่วง
ตลอดกู้โลก

หอมนะเมนูอาหารจากเศษวัสดุเหลือใช้แบบนี้ก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
เออครัวของเราก็ปรุงมาเรียบร้อยนะ
เพิ่งทำครัวใหม่เป็นไงครัวสวยไหมคุณผู้ชม
สวยนะแม่ค้าก็สวยเหมือนกัน

วันนี้จะเล่าเรื่องราวที่ใกล้ตัวมากเลยก็คือเรื่องของขยะอาหาร
หรืออาหารที่เราทานเหลือนี่แหละ
คุณผู้ชมอย่าไปทิ้งอย่าไปคว่างนะเพราะว่าอาหารพวกนี้
ถ้าหากทิ้งเอาไว้ไปโยนทิ้งตามท้องตามพื้นต่างพวกนี้มันอาจจะกลายเป็นขยะที่ทำให้เกิดมลพิษได้
ดังนั้นเราจะมาแปรรูปยังไงดีให้เกิดประโยชน์ติดตามในช่วงตลอดกู้โลก

รอยใหญ่แบบนี้อยากเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ค่ะ
เรื่องของขยะอาหารบางคนอาจจะมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามธรรมดาอยู่แล้วถูกไหม
เราทานเหลือแล้วก็ทิ้งบางบ้านนะอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
เราอาจจะทิ้งตามพื้นดินอย่างนี้มันอาจจะเป็นปุ๋ยได้ก็จริง
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าถ้าทุกบ้านทำแบบนี้นะ
ผลกระทบอาจจะทำให้เกิดมลพิษอาจจะเกิดเป็นก๊าซพิษก๊าซชีวภาพได้

ลองมาปรับดูซิว่าจะทำยังไง
อย่างเมนูนี้นี่เมนูชาวเหนือน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี
แกงโฮะค่ะแกงโฮะคำว่าโฮะภาษาเหนือเนี่ยหมายความว่าเอามารวมกัน
นี่เอามารวมกันแล้วมันก็จะกลายเป็นเมนูอาหาร
รวมอะไรได้บ้างล่ะก็รวมเมนูต้มผัดแกงทอดได้เลยค่ะคุณผู้ชม
บ้านเขาไปงานบุญงานบวชอะไรมาอย่างนี้ใช่ไหม
เขาก็จะรวมอาหารเอามาไว้แล้วก็ปรุงใหม่
มันก็กลายเป็นเมนูแกงโฮที่สามารถทานได้เหมือนกัน

หรืออย่างเมนูนี้นี่อาจจะดูฝรั่งนิดนึงซุปค่ะ
ซุปผักอันนี้คือซุปผักรวมนะ
ฟักทองแครอทก็ว่ากันไป
นี่ทำมาจากเศษผักนะคะคุณผู้ชม
ผักที่เราอาจจะทำเหลือเราก็เอามาปั่นเอามาต้มทำให้เกิดเป็นเมนูใหม่ได้นะคะ

เราสามารถประยุกต์เอาผักรวมจากผักเคียงที่เรากินกับส้มตำกินกับอาหารอื่นเนี่ย
เอามาทำเป็นจับฉายก็ได้เหมือนกัน
ได้อาหารที่มีประโยชน์มีวิตามินมีไฟเบอร์ด้วย
หรือจะเอามารวมขยำรวมกันกับข้าวเหลือไปเป็นอาหารสัตว์ก็ได้เหมือนกัน

ที่ต้องเล่าเรื่องนี้เพราะว่าสหประชาชาติเขาตั้งเป้าหมายค่ะ
ว่าในปีคศสองพันสามสิบเนี่ยนะ
อยากจะลดอาหารลดปัญหา
ขยะอาหารให้ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบัน
เป็นภารกิจโลกที่เราทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ก็เลยอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันแล้วก็ลองดูค่ะ
แต่สำคัญที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของการวางแผนตั้งแต่ก่อนที่จะปรุง
จะซื้อวัตถุดิบอะไรเท่าไหร่จะทำอาหารมากน้อยแค่ไหน
เอาให้พอดีอย่าให้ทิ้งเหลือดีกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ได้สูงสุดเลยนะคะ
ส่วนตอนนี้ดิฉันเนี่ยได้เวลาที่จะต้องชิมเมนูที่ดิฉันทำหน่อยแล้วนะคะ
ส่วนศุกร์หน้านะจะมีไอเดียกู้โลกอะไรบ้างนั้นอยากให้คุณผู้ชมรอติดตามค่ะ
และนี่คือภารกิจโลกที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อกู้โลกให้โลกนี้อยู่อย่างยั่งยืน
ติดตามได้ศุกร์หน้าในตลอดกู้โลก